คัพรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้
กรวีก็เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้นะครับ
บอกว่าทางสมาคมก็ได้ประเมินสถานการณ์เบื้องต้น

ในเบื้องต้นตอนนี้ทางสบคก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ก็ยังยืนยันที่แฟนฟุตบอลนั้นจะยังเข้าชมในอัตราส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ
แต่ถ้าเกิดมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็พร้อมรับนโยบายมาปรับใช้นะครับ
ขณะที่ในส่วนบัตรเข้าชมของแฟนฟุตบอลเนี่ยตอนนี้ก็ขอความร่วมมือแฟนฟุตบอลให้รอประกาศอีกนิดนึงนะครับ
เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของจำนวนแฟนฟุตบอลที่จะเข้าชมในเกมนัดนี้หรือเปล่าครับ
ปิดท้ายกันที่ชัยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชหรือว่าเจ็ตนะครับ
กลายเป็นนักเตะไทยวัย ยี่สิบ ปีที่สามารถคว้าแชมป์ในลีกสูงสุด
ขออภัยกับทีมลีก ยู ยี่สิบสาม ของโปรตุเกสนะครับโดยคว้าแชมป์กับทีมเอสโตริลนะครับ
ชยพิพัฒน์ก็ได้รับการติดต่อจากทีมในโปรตุเกสให้ไปค้าแข้งก่อนหน้านี้นะครับ
ของเอสโตริลซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมในลีกสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับเชียร์พิพัฒน์เองเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวตัดเกมนะครับ
แล้วก็เป็นผู้เล่นหลักของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม โดยตอนนี้เนี่ยคว้าแชมป์โซนภาคใต้ของประเทศได้สำเร็จนะครับ
ทำให้ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายมีโอกาสจะได้ลงสนามดวลกับทีมเยาวชนของทีมดังในโปรตุเกส
ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ปอร์โตหรือว่า สปอร์ติ้ง ลิสบอนครับ